มาเช้านี้เลยนะคะบ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย

มาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มี
บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย
บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย

บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย
บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย

บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย

บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย
บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย
บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย
บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย
บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย
บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย

บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย
บ้านมันถล่มมานะฮะคุณผู้ชมมาล่าสุดมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในด้วย
ปรากฏว่ามีคนถูกอาคารที่
มันพังถล่มลงมาทับจนเสียชีวิต

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยนะว่าในอาคารพาณิชย์เนี่ย
มีคนติดอยู่กี่คนจะได้ช่วยเหลือออกมา
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราตรวจสอบข้อมูลเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อตอนเก้าโมงที่ผ่านมา
ทางศูนย์เอราวันมีรายงานข้อมูลทั้งคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิต
เพราะว่าตอนนี้คนเจ็บมีหกรายแยกส่งโรงพยาบาลนะคะ
มีโรงพยาบาลราชพิพัฒน์สองรายที่ศูนย์แพทย์กาญจนาสองราย
โรงพยาบาลหัวเฉียว หนึ่ง ราย แล้วก็โรงพยาบาลธนบุรี สอง หนึ่ง ราย

แล้วก็มีรายงานว่ามีคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เป็นอาสาสมัครที่เข้าไปช่วยดับไฟเนี่ยค่ะสองรายนะคะ

ต้องปิดพื้นที่เป็นพื้นที่อันตรายนะ
ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจพิสูจน์ต่อนะฮะ

ใช่นี่เพิ่งเกิดขึ้นมาตอนหกโมงเจ็ดนาทีเมื่อเช้านี้เลยนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งทำงานกันอยู่หลายฝ่ายด้วยนะคะ ใช่ครับ